สองพันสิบแปด ได้ไปฟังเพลงกับเขาไหมหรือไปส่องผู้ชายอย่างเดียวในงาน
สองหนุ่มเป็นแบบชาวต่างชาติชาวอังกฤษคุณผู้ชม
ฮอตปัวมากเพราะว่าเขามาทำโปรเจคพิเศษนะคะ
ก็คือแบบส่งไฟล์ไปมาเนี่ยคุณผู้ชม
เพิ่งมาเจอกันเนี่ยแหละค่ะในวันงานค่ะ

สาวไทยเป็นยังไงเอิงเอยมากหล่อมาก
ปั๊วมาก จะพูดว่าอยากได้ก็น่า ไปเถอะค่ะ ไปชมเถอะค่ะ And the track we've made.
ไปเถอะค่ะไปชมค่ะ
ทุกคนทั่วโลกก็รู้สึกอย่างไรใช่ไหม
ใช่ใช่มันจะมีความสุขที่ดูวันนี้
Out today. Yeah, see you soon. Thank you. Yeah, we'll be back again. Yeah, see you soon. ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ก็ไม่รู้แหละ inbox มาแหละ ก็สวยไม่สวยไม่รู้แหละ เออ ได้อยู่นะสไปไทยแลนด์ได้อยู่นะ เขาให้ไปทำงาน